มันมีประเด็นใช่ไหมล่ะที่ขึ้นไปบนเวที

เป็นเวทีคอนเสิร์ตเขาจัดงานวันเกิดของกำนันพุก

มีการโพสต์โพสต์เหมือนกับขอโทษแล้วนะ
เรื่องนี้ที่แรกคิดว่าจะจบใช่ไหมคุณผู้ชม

ราชการจังหวัดสุพรรณต่อหน้าผู้คนนับพัน
คือวันที่สิบสองที่สุพรรณบุรี

เป็นการเข้าใจผิดผมได้ฟังคำอธิบาย
แล้วรู้สึกสำนึกผิดมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของผม
ที่ขาดสติไปเลยจะกราบขออภัย

ออกมาชี้แจงความจริงทีนี้คุณผู้ชม

พอผู้ว่าสุพรรณ

ผู้ว่าจะโอเคไหมทุกอย่าง

เมื่อวานนี้ค่ะที่สพสองพี่น้อง

แล้วก็นิติกรชำนาญการค่ะไปแจ้งความ

เนี่ย จะให้แจ้งความดำเนินคดี

ที่มีการไปพูดพาดพิงถึงผู้ว่า
สุพรรณแล้วถ้อยคำคุณผู้ชม
คลิปที่เราเคยเปิดให้คุณผู้ชมได้ฟังมัน
เป็นถ้อยคำรุนแรงหยาบคาย

ให้ไปแจ้งความให้นิติกรไปแจ้งความแล้ว

เปิดเผยนะบอกว่าการที่

ผมไม่มีอะไรขุนคล่องหมองใจเลย
อ้าวผู้ว่าแล้วอย่างนี้ยังไงอะคะท่าน
คือจบเลยไหมผู้ว่าบอกว่าแต่ว่าตอนนี้
ผมมีตำแหน่งหน้าที่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดด้วย
ผมก็ต้องดูแลรักษาเกียรติของตำแหน่งผู้ว่าให้สมศักดิ์ศรี
ผมแปลผมแปลให้คุณผู้ชมก็คือ
ท่านผู้ว่าไม่ติดใจ แต่ทางกระทรวงมหาดไทยบอกว่าอย่างเงี้ย ค่ะ
มันหมิ่นเกียรติตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัด
ซึ่งมันไม่ได้มีแค่ท่านคนเดียวสุพรรณบุรี
แต่หมินเกียรติข้าราชการกระทรวงมหาดไทยเขา
นี่แหละผู้ว่าก็เลยบอกว่าผมก็ต้องดำเนินการไปตามกฎหมาย
จริงตัวผมอีกสองปีเดี๋ยวผมก็เกษียณแล้ว

ดังนั้นต้องมีคนมาสารต่อก็เลยต้องดำเนินการ
เพื่อรักษาศักดิ์ศรีของพ่อเมืองที่ดูแลคนทั้งจังหวัด

ผู้ว่าก็ให้แจ้งความดำเนินคดีกับน้าแอดคาราบาลต่อนะคะ